สวัสดีครับ ผมมาร์คจุฑาวุฒิพัทรกำพลนะครับ
เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ แฟนๆไทยรัฐทุกคนนะครับ
รวมไปถึงทีมงานด้วยนะครับมีความสุขมากๆ
มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในปีข้างหน้านี้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ก็ใครไปไหนเที่ยวไหนก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย
สวัสดีครับ Happy New Year ครับ